กลับมาเจอกันในช่วงสุดท้ายของเล่าเส้นเป็นเรื่องนะคะ
อย่างที่บอกค่ะว่ามาที่ร้านยูเรกวานแห่งนี้ก็เพราะอยากจะเรียนรู้เรื่องราว
และที่มาของบะหมี่เย็นสไตล์เกาหลีแท้
ซึ่งตอนนี้ก็ได้เวลาเข้าครัวไปหาเชฟใหญ่ชาวเกาหลี
ที่รอให้ความรู้เรื่องส่วนผสม

สวัสดี ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ

เป็นล่ามให้เราตรงนี้แล้วก็เป็นผู้จัดการฝ่ายเกาหลีด้วย

เดี๋ยวเริ่มต้นกันจากเส้นก่อนเลยนะ
นะครับครับเส้นนี่ทำจากอะไรครับเชฟ

โกกุมะเอามันเทศมาทำผสมกับแป้งนะฮะ

อาหารเสริมนะครับ

ซึ่งถ้าพูดถึงความเชื่อในการรับประทานเส้นนั้น
ชาวเกาหลีเขาก็มีความเชื่อว่า
ทานเส้นยาวแล้วจะทำให้อายุยืนยาว
เหมือนกับความเชื่อของชาวจีนและอีกหลายประเทศค่ะ
แต่ส่วนผสมในเส้นของประเทศเกาหลีนั้น
จะแตกต่างออกไปโดยจะใส่มันเทศเข้าไป
ซึ่งทำให้เส้นมีความใสเป็นสีเทาอ่อน
และที่สำคัญมีความเหนียวนุ่มเป็นพิเศษ

และแตกต่างจากเส้นในประเทศอื่นๆยังไงล่ะค
แล้วอะไรอีกน้ำซุปอะน้ำซุปนี่น้ำซุป น้ำซุป ซุป ซุป
ใส่อะไรบ้างที่เกาหลีได้ อ่าฮะ

ไก่ ผัก ไก่ ไก่ ใช่ใช่ ต้น หอมไก่ กับ ซี่โครง ไก่ ต้นหอมญี่ปุ่น ต้นหอม

ชั่วโมงมากกว่าหกชั่วโมง ต้มมากกว่าหกชั่วโมง

อกพริกไทยดำและสมุนไพรจีนรวมแล้วอีกกว่าสิบสามชนิด
ที่ต้องนำทุกอย่างมาเคี่ยวร่วมกันเป็นเวลานานถึงหกชั่วโมง
จนได้น้ำซุปที่ใสมีกลิ่นหอมแล้วต้องพักให้หายร้อนซะก่อน
แล้วเมื่อจะเสิร์ฟนะคะก็ตักน้ำแข็งใส่ไปอีกรอบนึง
เพื่อให้ได้น้ำซุปที่เย็นจับใจ
พอสดไปแล้วก็จะเย็นชื่นใจยังไงล่ะคะ
ส่วนคนอื่นที่ให้ทานกับเมนูนี้นี่อันนี้อะไรเอ่ย
เนื้อเนื้อใช้ส่วนไหนครับ

ตรงนี้เนื้อน่องอ๋อเนื้อน่องเนื้อน่องลาย
เนื้อน่องลายอันนี้เราเอาไปต้มใช่ไหม ต้มหนึ่งชั่วโมง

แพร่อ๋อลูกแพร่แล้วก็มีไข่ต้ม

ว่าเมนูนี้จะมีวิธีการทำอย่างไรนะครับผม
เอาล่ะเรามาดูวิธีการต้มเส้นกันนะครับ

자, 물이 끓을 때, 물이 끓을 때 면 을 넣으시고. อืม อืม อ่า

ต้มน้ำสองนาทีครับ

สองนาทีนะมิสเตอร์ฮาสองนาที
เส้นมันลักษณะเหมือนคล้ายสปาเกตตี้ไหมครับ

เหมือนกันแต่ว่ามันไม่หนาเท่า

สองนาทีก็จะออกมาเหนียวนุ่ม

ส่วนไม่สุกก็ต้องเช็คเสร็จแล้วก็ใส่น้ำน้ำแข็งอะ
นี่เสร็จแล้วอ่าเสร็จแล้วเราก็โอเค

แป้งจากเส้นมันออกมาน้ำมันก็เลยขุ่นขึ้น

เราจะเห็นว่ามีแป้งออกมาด้วย

ติดเช็คว่าเส้นมันนุ่มหรือไม่นุ่มเนี่ย

ค่ะเสร็จแล้วใช่ ไหมน้ำ ออก 물을, 물을 완전히 빼고.

ก็แล้วก็ สวยทำสวยที่ 틀어서 이렇게. ทำให้มันสวย
จากนั้น หัวไชเท้าหัวไชเท้ากิม
ใส่หัวไชเท้าเพราะว่าอันนี้กินด้วยกัน

ช่วยเรื่องการขับถ่ายถ่ายท้อง
กิมจิแล้วก็ลูกแพร่แพ้
เนื้อน่องลาย ไข่
เลยอ๋อนี่เป็นวิธีการจัดจานแบบเกาหลี นะ น้ำซุป 그 다음에 남숲을 부으면 완성이 됩니 다. อ่าแล้วก็ น้ำ

อันนี้เอ่อแนงเมียนเอ่อที่เกาหลี

หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ทุกวันหกเจ็ดแปดเกาหลีก็ร้อนมาก
กินอย่างนี้ อ๋อเดือนหกเดือนเจ็ดเดือนแปดที่เกาหลี
เป็นฤดูร้อนของประเทศเกาหลี
ซึ่งอุณหภูมิจะพุ่งไปถึง สามสิบห้า องศาเซลเซียสเลยทีเดียวค่ะ
เรียกว่าร้อนแบบเสียงสูงกันเลยทีเดียว
จึงเป็นที่มาให้เกิดเมนูหมูเน่งมะยอน
หรือบะหมี่เย็นแบบน้ำที่ปรุงขึ้น
เพื่อรับประทานกันในฤดูร้อนของชาวเกาหลีนั่นเองค่ะ

คืออะไรเนี่ยคือผมจะมากินเมนูเส้นนะครับ
ก็คือจริงแล้วตามธรรมเนียมนะครับ

ทานอย่างนี้ก่อนปิ้งย่างให้ครบเซตก่อน.

ครับตัวนี้นะครับ

ตัวนี้จะเป็นไก่ตุ๋นโสมครับ

ซุปกิมจินะฮะ ใช่ครับผม
มื้ออาหารคนเกาหลีเนี่ยเวลาเขาทานเขาก็ทานอย่างนี้เนี่ย

ใช่ครับเป็นซุปกิมจิออกเปรี้ยวนิดหน่อย

อากาศเขาหนาวต้องการพวกความร้อนจากเครื่องเทศเนี่ย

ใช่ครับ
เราจะต้องปิดท้ายด้วยเมนูของเราในวันนี้นะ มาพอดีเลยครับผม
มาทั้งสองจาน นะครับจะเป็นตัวนี้ที่เราไปลองทำกันในครัว
ครับผม อ๋อมีสองแบบ ครับอันนี้จะเป็นแบบแห้งครับ ใช่ครับ
บิมบิมเนมิยองอันนี้แบบแห้ง เนมิยองใช่ครับ บิมบิม
บิมบิมนี่แปลว่าแห้งแน่เลย ใช่ไหม อ่าใช่ เป็นซอสครับเป็น
เป็นซอสอ๋อซอสบิมบิมเนมยองแล้วก็อันนี้แบบน้ำ แบบน้ำ
เห็นทางร้านจัดมีเน่งมะยอนมาให้สองแบบอย่าเพิ่งนะจ๊ะ
จำกันง่ายว่ามุ่นเน่งมะยอนที่เราได้เห็นวิธีทำกันในครัวเมื่อสักครู่นี้
แต่รสชาติของชามนี้จะแตกต่างกันยังไงให้โอป้าน็อตเขาบอกกันดีกว่า
ค่ะ อะเดี๋ยวผมลองชิมก่อนแล้วกันนะ
แบบแบบน้ำนะ คลุกให้เข้าเครื่องกันก่อนครับ ลองกินดู
เส้นนี่คล้ายคล้ายกับวุ้นเส้นบ้านเรานะครับ
แต่ว่าจะไม่เละเท่า แต่แบบมีความหนึบหนึบ ใช่ครับ จะหนึบหนึบ
อยู่นะฮะใช่ครับแล้วก็พอทานเข้าไปมันรู้สึกว่า
ชื่นใจอะมันเย็นมันเย็นสบายดีใช่ครับ.
ก็เหมาะกับอาหารหน้าร้อนใช่ครับอันนี้แบบแห้ง
จะเป็นมีซอสเผ็ดอยู่ข้างในคลุกกับเส้นอยู่
รสชาติของอันนี้ก็แตกต่างกับแบบน้ำโดยสิ้นเชิงเลย
เพราะว่าจะมีความความเผ็ดใช่ครับเส้นก็จะค่อนข้างจะเหนียวนุ่มกรุบกรุบเหมือนกัน
นะครับผมนี่นี่เป็นครั้งแรกเลยนะที่ผมแบบทานเขาเรียกว่าทานอาหารเกาหลีอย่างถูกต้อง
ถูกไหมว่าปกติเราจะทำแบบว่าเป็นบุฟเฟ่ปิ้งย่างอะไรกันไป
หรือว่าอาหารเกาหลีต่างมากแต่วันนี้มันต้องปิดท้ายด้วย
บะหมี่เย็นแบบนี้นะฮะเวลาทานเข้าไปมันรู้สึกเหมือนว่า
มันได้ล้างพวกกลิ่นเนื้อสัตว์ออกไปแล้วทานแล้วมันรู้สึกสดชื่น
เหมือนกับว่ามื้อนี้มันเสร็จสิ้นแล้วเรียบร้อยแล้วจบข่าวปิดเกม
เรียบร้อยแล้วนี่คือวิธีการทานอาหารเกาหลีบุฟเฟ่แบบที่ถูกต้องเลยนะ
ต้องทานแบบนี้นะครับผม วิธีการรับประทานมุนเนงมะยอนที่ปฏิบัติกันมายาวนาน
ตามวัฒนธรรมของชาวเกาหลีนั้นนะคะ จะรับประทานมุนเนงมยอน หรือบะหมี่เย็นแบบน้ำ
หลังจากที่ทานเมนูปิ้งย่างเสร็จค่ะที่เป็นเช่นนี้ก็เพราะว่ารสชาติน้ำซุปที่เย็น
และมีรสชาติเปรี้ยวหวานจะช่วยล้างรสชาติความคาว
และเติมความสดชื่นหลังรับประทานเมนูปิ้งย่างร้อนนั่นเอง
ดูแล้วก็คล้ายกับคนไทยที่รับประทานอาหารคาวแล้วจะทานอาหารหวานปิดท้ายนั่นเองค่ะ
พูดถึงร้านกันนิดนึง ทางร้านอยู่ในกวา ครับ
เนี่ยเห็นใหญ่โตโมโหลานเลย

ก็จะมีในโซนบุฟเฟ่นะครับผม
มี à la carte ครับแล้วก็ตอนนี้ก็ทางร้านก็เพิ่มเป็นอาหารจีนขึ้นมาด้วย
มีอาหารจีนด้วยเหรอ อาหารจีนนี่เราเสิร์ฟอาหารจีนประเภทไหนอะ ใช่ครับ

เป็นกวางตุ้ง ใช่ครับหลากหลายมีปลานึ่งมีผัดพริกไทยดำผัดซอสต่าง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
อะอยากจะมาทานร้านยูเลกว่าแล้วตั้งอยู่ที่ไหน
อยู่ที่ซอยสุขุมวิทห้าสิบเก้า ใช่ครับ สุขุมวิทห้าสิบเก้านะครับ เข้าซอยมาดูบรรยากาศ
แม้ตอนนี้นะคะจะไม่ใช่เดือนที่อุณหภูมิสูงปรี๊ดแต่ประเทศไทยบ้านเราเนี่ยก็เรียกว่ามีอากาศที่ร้อนเกือบทั้งปีเลยแหละค่ะเพราะฉะนั้นเราจึงได้เห็นการปรับตัวและความเปลี่ยนแปลงหลายๆสิ่งรอบกายรวมไปถึงอาหารการกินเช่นเมนูเส้นที่ได้ถูกปรุงแต่งจากการทานเส้นในน้ำซุปร้อนๆมาทานในน้ำซุปแบบเย็นๆ
ก็ดูอร่อยไปอีกแบบนึงนะคะ อีกทั้งยังมีที่มาและตำนานอันเก่าแก่และน่าสนใจขนาดนี้ คงทำให้คนรักเส้นชาวไทยได้อร่อยเย็นชุ่มฉ่ำกับเมนูเส้นอนาชาติคลายร้อนที่นำมาเสิร์ฟให้ในวันนี้นะคะ แล้วเส้นเป็นเรื่อง on tour สัปดาห์หน้าเราจะพาไป on tour ค้นหาเมนูเส้นอนาชาติกันที่จังหวัดนครปฐม
รื่องราวน่ารู้กับเมนูเส้นไทยสุดแปลกอย่างก๋วยเตี๋ยวเนื้อจระเข้ก๋วยเตี๋ยวเพดานหมูปิดท้ายด้วยเมนูเส้นญี่ปุ่นในหม้อไฟบอกเลยว่าได้ความรู้และความอร่อยแบบคับชามแน่นอนค่ะ